พ่นก็ต้องไปยืมอีกบ้านหนึ่งมาครับ

อยู่ดีๆก็มาเป็นเส้นเลือดในสมองแตก

ก็วาดรูปแล้วก็นำไปขายตามโซเชียลต่างๆ
ส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามสิบ บาทอะค่ะ

อยากจะได้เงินรางวัลไปซื้อโทรศัพท์ใหม่
ซื้อถังออกซิเจนให้ยายด้วยครับ

จะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำ

เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้น
สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้าย

ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่

ได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

และข้ามเพลงนี้ไปเลย สวัสดีครับคุณผู้ชมทั่วประเทศเลยนะครับ
ที่เป็นแฟนๆรายการของเรากำลังรับชมอยู่ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองแห่งนี้นะครับแน่นอนครับเป็นประจำนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปเป็นเวลาของเราและเรานักสู้ชีวิตครับ
เพราะเราคือร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้า
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เป็นการสนับสนุนนะครับ
ให้เป็นเด็กได้มาแสดงความกระตันยู

แล้วก็นำเสนอเรื่องราวชีวิตของเขานะครับ

นักสู้รุ่นจิ๋ว
นักสู้รุ่นจิ๋วค่ะแต่เงินรางวัลแจ๋วเหมือนเดิมค่ะ
ถ้ามีความสามารถนะคะร้องได้ครบสิบเพลงก็รับไปเลยค่ะ

ตั้งแต่ทำกันมานะฮะพอว่าเปลี่ยนเป็นนักสู้รุ่นจิ๋วนะครับ
เราได้เห็นแล้ว คือเด็กบางคนนี่เขาเห็นครอบครัวของเขาลำบาก
เห็นพ่อลำบากเห็นแม่ลำบากเห็นน้องลำบาก
ทนไม่ได้ลุกขึ้นมาต่อสู้เป็นการเรียกว่าจุดไฟในสิ่งที่ดีให้เขาตั้งแต่เด็ก
พอโตขึ้นเนี่ยเขาก็เป็นคนดีแน่นอน
เหมือนนักสู้รุ่นจิ๋วของเราคนนี้ค่ะครับ
นอกจากมีความกระตันยูเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ
มุ่งมั่นในการต่อสู้ชีวิตก็ยังเยี่ยมอีกด้วยค่ะ
และนอกจากนั้นเขายังมีฝีมือในการวาดรูปที่เก่งแบบหาตัวจับยากเลยค่ะ

ครับ สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายชลธารนามสกุลเซนชวนิตครับ
ชื่อเล่นชื่อบาร็อกอายุ สิบสาม ปีครับผมเรียนอยู่โรงเรียนกุหลาบวิทยา

ที่บ้านของผมนะครับอยู่กันหกคนครับ
ก็มีตาครับผมตาชื่อฮารูนครับผม
อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีครับทำอาชีพขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างครับ
ตาก็เป็นโรคไขมันแล้วก็ความดัน
ตาผ้ามัวด้วยเพราะว่าความดันขึ้นตาอย่างนี้ครับ
แล้วทำให้สายตาแบบพล่ามัวครับ
มองไม่ค่อยเห็นนะครับเราจะต้องใส่แว่น
ยิ่งขับมอเตอร์ไซค์รับจ้างอย่างนี้ครับ
กลัวแบบตาออกไปขับมอเตอร์ไซค์แล้วจะแบบเกิดอุบัติเหตุเราไม่ได้กลับมาอย่างเงี้ยครับ
ก็ไม่ค่อยอยากให้ตาขับเท่าไหร่ครับ
แต่ว่าถ้าตาไม่ขับก็จะไม่มีตังค์อะครับ
คนที่สองก็เป็นยายครับยายชื่อยายนะครับผม
อายุ เจ็ดสิบแปด ปีครับ ตอนนี้ยายก็จะเป็นโรคไขมัน ความดัน เบาหวาน ภูมิแพ้ หอบหืด แล้วก็หัวใจโตครับ
ก็ที่หนักก็จะเป็นหอบหืดอะครับ
อยู่ดียายก็จะหายใจไม่ทันนะครับ
ชอบกำเริบตอนที่แบบนอนดึกๆอะไรอย่างเงี้ยครับ

เวลาหายใจไม่ออกอย่างนี้เขาก็จะเหมือนคนจะขาดใจครับ
ต้องใช้เครื่องช่วยพ่นแล้วเครื่องช่วยพ่นก็ต้องไปยืมอีกบ้านหนึ่งมาครับ
คนที่สามก็คือน้าของผมครับ

ตอนนี้น้าของผมเป็นโรคอำมพลึกครับผม

อยู่ดีก็มาเป็นเส้นเลือดในสมองแตกแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อย่างเงี้ยครับ
คนที่สี่ก็คือแม่ของผมเองครับ
ตอนนี้แม่ทำอาชีพรับจ้างครับผม
แม่ของผมไม่ค่อยไปตรวจร่างกายครับผม

เพราะว่าแบบถ้าแม่ไม่ไปตรวจร่างกายอย่างเงี้ยเดี๋ยววันหนึ่งแบบมีโรคขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ
ก็จะลำบากแล้วก็ส่วนใหญ่แม่ก็จะเป็นคนหาเลี้ยงครอบครัวด้วยครับ
ถ้าเกิดว่าแม่เป็นอะไรอย่างนี้เดี๋ยวก็ครอบครัวก็จะลำบาก

แล้วก็คนที่หกก็จะเป็นน้องชื่อไอด้าครับผม

ตอนนี้น้องเรียนอยู่ปสี่ครับ

บาเลาะเขาจะเป็นเด็กที่แบบว่ากตัญญูนะคะคืออะไรที่แบ่งเบาได้
แม้จะเป็นเรื่องเล็กน้อยเนี่ยเขาก็จะแบบช่วยเรา
คือแม่เคยทำงานดีนะคะแต่ว่ามันต้องออกอะ
เพราะว่ายายป่วยอย่างนี้เราลาหยุดบ่อยอย่างนี้

แม่ขอบใจล็อกมากนะลูกนะที่ล็อกอะเออช่วยแบ่งเบาแม่ได้
ถึงมันไม่ได้มากอะแต่ว่ามันก็คือเป็นเขาเรียกอะไรนะ
มันก็ใหญ่สำหรับเด็กแล้วเป็นเรื่องใหญ่
อยากขอบคุณแม่แล้วก็ที่แบบว่าเลี้ยงมาตลอด
แล้วก็ช่วยแบบ หาเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่เด็กอะครับ

นี่ก็เป็นยายของผมเองครับ ชื่อยายนะครับ
บาร็อกเป็นเด็กดีค่ะขยันเรียนเก่งพูดอะไรเข้าใจง่ายค่ะ
นี่ก็คือน้าผมเองครับผมชื่อน้าบาซีดครับ
สวัสดีครับ คือผมเป็นอัมพฤกษ์ครึ่งตัวด้านซ้ายนะครับ
ก็ต้องรักษาเรื่อยไปครับ
ป้ารักช่วยผมหยิบนู่นหยิบนี่
ทำในสิ่งที่ว่าผมทำไม่ได้ให้ช่วยเหลือผม

ด้วยความที่แม่ของผมนะครับต้องทำงานหนัก
เพราะว่ามีภาระเยอะครับ
ต้องดูแลคนที่ป่วยในบ้านด้วย
แล้วก็จะต้องเลี้ยงผมกับน้องด้วยครับ
ผมก็เลยอยากจะช่วยแบ่งเบาภาระแม่ครับ

ผมก็เลยเริ่มหาจุดเด่นของตัวเองว่าเก่งอะไรครับผม
มานั่งคุยกับตัวเองครับว่าเราชอบอะไร

คิดอยู่ในหัวตลอดเวลาว่าจะเป็นยังไงจะเป็นไง
สามารถวาดออกมาเป็นเรื่องราวได้ด้วยครับ
ผมก็เลยใช้ในส่วนนี้ของผมอะครับ
หาเงินด้วยการไปประกวดตามที่ต่างๆค่ะ

พอได้เงินใหม่ผมก็เก็บสะสมมาเรื่อย
แล้วก็ซื้อโทรศัพท์เครื่องหนึ่งประมาณ สี่พัน กว่าบาทอะครับ
โทรศัพท์ของผมนะครับก็วาดรูปแล้วก็นำไปขายตามโซเชียลต่างๆ
แล้วก็เขาจะให้โจทย์แบบรูปมาว่าจะเอาเป็นแบบไหน

แล้วเราก็วาดแล้วก็ให้เขาดูว่าโอเคหรือเปล่า

พอส่งรูปให้เขาเขาก็จะโอนเงินมาครับ
รูปที่ผมวาดก็จะมีสองราคาครับ
เป็นรูปทั่วไปอะครับส่วนใหญ่ก็จะขายอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทอะครับ
แต่ว่าก็จะมีอีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นรูปที่คุณภาพสูง

พอได้เงินมาก็รู้สึกภูมิใจปราบปลื้มครับ

แบบอยากจะหาเงินช่วยแม่อะไรอย่างนี้ครับ
ช่วงนี้ก็จะใช้เงินของตัวเองตลอดเลย

สมมติว่าผมต้องการงานด่วนหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จะไม่สามารถทำได้ให้เสร็จทันเวลาครับ
เวลาเอาปากกามาเขียนหน้าจอแตกๆอย่างเงี้ยครับ

พอเอามาเขียนมันจะขาดครับผมที่ผม

ก็อยากจะได้เงินรางวัลไปซื้อโทรศัพท์ใหม่ครับ
ที่ใช้ทำมาหากินได้เหมือนปกติครับ

ก็อยากจะซื้อถังออกซิเจนให้ยายด้วยค่ะ
มาพบกับตัวเป็นของเขาเลยดีกว่านะครับ

เด็กชายผู้ไม่เคยหมินเงินน้อยแม้
สิบหลักร้อยก็ขอหารายได้เพื่อครอบครัว

สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับน้องบาร็อกนะครับ
สู่รายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต

อายุสิบสามปีครับ สิบสามปี
รู้จักทำมาหากินเนอะต้องใช้คำนี้

ค้นหาความสามารถของตัวเอง

มาปรับใช้ในชีวิตและทำมาหากินได้

หมดไหมใช่ครับผมหมดหมดบ้านเลยนะครับ

คุณตารูนนะครับคุณยายนะ
คุณแม่แหม่มนะฮะแล้วก็คุณน้าซี

สวัสดีครับสวัสดีครับ

คน ในครอบครัวนะคะ

ตั้งแต่ อนุบาลนะครับ
ก็เริ่มวาดรูปนะครับแล้วก็เริ่มชอบ

เริ่มเป็นอาชีพในการหาเงินได้ตอนอายุเท่าไหร่

ไปทำอะไรถึงได้เงินก้อนแรกในการวาดรูป

ครั้งแรกได้ตำแหน่งเลยเหรอ ได้ที่เท่าไหร่ครับ ครับผม

ประกวดครั้งแรกไปแข่งเนี่ยกับวัยเดียวกันไหมหรือว่า

บาล็อกชนะได้เงินรางวัลเท่าไหร่ตอนนั้น

ถือว่าเยอะครับถือว่าเยอะสำหรับรางวัลสำหรับเด็ก

อันที่จะเอามาโชว์นี้เป็นรูปที่ได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่

ตอนที่วาดรูปนี้อายุสิบสองปีนะคะสิบสองปีนะครับ

โจทย์คือ ในหลวงแห่งความทรงจำ
ครับนี่คือความทรงจำที่ประชาชนคนหนึ่ง แบบบาร็อกจำท่านได้
ครับเก่งนะ สวยงามทีเดียวนะฮะตบมือ
ขออนุญาตเอาไปเก็บก่อนนะครับ เก่งมากเลย
บาร็อกอุปสรรคมีอะไรมั่งเวลาเราใช้โทรศัพท์วาดรูป
อย่างแรกเลยคือมันเล็กครับผม แล้วก็อย่างที่สองคือโทรศัพท์ของผมมันแตกครับ
จอแตกเหรอครับ ใช่ ดูซิว่าสภาพเป็นอย่างไรบ้าง มาดูซิ
ทั้งหมดนี้ก็คือมีอะอันนี้อันนี้คุณผู้ชมโอ้หน้าจอละเอียดมากเลยนะ
คือแตกละเอียดมาก อันนี้แตกละเอียดแตกมานานยังครับ แตกละเอียดนะฮะ
ประมาณปีสองปีได้แล้วค่ะ คือมันแตกมันเป็นกระจก
พอเอาเอาปากกาไปวาดที่มันเป็นยางเนี่ยเห็นไหมมันก็บาด บาดบาดบาดบาดบาด
หัวยามก็เลยขาด ไม่เปลี่ยนหน้าจอลูก
คือ ตอนนี้ยังไม่ค่อยมีงบครับผมคิดว่าเรายังพอใช้ได้อยู่ครับ
มันก็ไม่ได้ลำบากอะไรขนาดนั้น เห็นบอกมีรูปที่วาดมาให้พี่เป๊กกับคุณป่าด้วย
ขอดูหน่อยสิครับ อยู่ในไหน อยู่ในนี้ไหม อยู่นี่ครับมีปีนออก
อันนี้คือรูปต้นฉบับ ค่ะคือที่จะให้ดูเป็นรูปที่บาร็อกวาด
กระจายไปหมดแล้วเพราะว่าหน้าจอเขากินไป
รูปที่วาดออกมา กับอุปกรณ์ที่ชำรุดแล้วชำรุดอีกก็ได้แบบนี้มาค่ะ
โอ้เป็นแบบการ์ตูนนะ เป็นการ์ตูนโอ้ น่ารัก นี่น่ารัก นี่เซ็นว่าอะไรครับ มีลายเซ็นให้
ชนลทานครับ ชนลทานแล้วก็วาดเมื่อวันที่สิบเจ็ด วันเดือนปี
เดือนสี่เดือนสี่หก ขอบคุณมากเลยพี่เป๊กขอนะขอบคุณมากเลย หกสอง
ขอบคุณครับ อะเอาไปเก็บก่อน
ถ้าตอนนี้ใครอยากวาดรูปติดต่อบาล็อกได้ที่ไหน
Add เฟซบุ๊กก็ได้ครับ หรือว่า add ไลน์ครับผม
Add ไลน์น่าจะสะดวกกว่า add ยังไงบ้างต้องพิมพ์ว่าอะไร?
พิมพ์เบอร์ผมไปก็ได้ครับ ศูนย์ เก้า หก สาม แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ห้า แปด ครับ แล้วก็ทักมาครับ
ถ้าอยากจะทำก็บอกคอนเซปต์ตัวการ์ตูนมาครับ หรือว่าภาพเหมือนอะไรอย่างเงี้ยครับครับ
พี่เป๊กถามหน่อยว่าในวัยอย่างบาล็อกทำไมถึงคิดจะวาดรูปขาย
ทำไมถึงอยากจะเอามือถือมาวาดรูปแล้วก็ขายตามโซเชียล
ก็อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระพ่อแม่ด้วยแล้วก็ผมเห็นว่าผมชอบวาดรูปอยู่แล้วครับ
ก็เลยอยากจะเอาความสามารถของตัวเองก็มาหารายได้ให้เป็นประโยชน์ครับ
เวลาได้เงินมาเอาเงินไปทำอะไรครับ
ก็เอาเงินไปเป็นค่าขนมไปโรงเรียนครับผมแล้วก็ถ้าบางทีได้เยอะๆอย่างเงี้ยครับก็ให้แม่ครับ
ก็แบ่งให้แม่ได้ดูแลตัวเองได้ไม่ต้องให้แม่ต้องคอยรับผิดชอบทั้งหมด
นี่คือเจตนาที่บาร็อก ทำทั้งหมดในการวาดรูปขายรูปได้ตังค์แม่ว่าไง
แม่ก็แบบดีใจครับแบบลูกเราก็ใช้ความสามารถเป็นประโยชน์ แล้วก็บอกให้ทำต่อไปเรื่อยๆนี่ถูกต้องเลย
คุณแม่ค่ะคุณแม่แหม่มเขาเอาเงินมาให้คุณแม่ครั้งแรกของเขาเลยตอนอายุเท่าไหร่คะ
ประมาณสิบขวบนี่ก็เริ่มแล้วค่ะปสี่ปห้า ปสี่ปห้า
ก้อนแรกที่เขาให้คุณแม่กี่บาท

บาทในวัยสิบขวบจนมาถึงตอนนี้
เขาเคยเอาเงินจากการวาดรูปสร้างรายได้มาให้คุณแม่เท่าไหร่แล้ว
เยอะนะคะถ้านับตอนนี้ก็คือประมาณน่าจะสองพันได้แล้วค่ะ
คุณแม่คะคุณแม่รู้สึกยังไงที่น้องมีความ อาทรต่อคุณแม่
ที่เห็นคุณแม่ทำงานเหนื่อยเหลือเกินแล้วเขาอยากช่วย
ก็ภูมิใจมากค่ะภูมิใจที่เขาแบบรู้จักคิดนะคะ
แม้จะเป็นเงินน้อยอะไรอย่างนี้ค่ะเล็กน้อยเขาก็ยังแบบคิดที่จะช่วยเราอะค่ะ
พี่เป๊กว่าบาร็อกเป็นคนหนึ่งเลยที่มีแนวโน้ม
ที่จะประสบความสำเร็จสูงมากจริง ใช่นะครับ

ทำมาหากินรู้จักช่วยเหลือครอบครัว

และวันนี้บนเวทีตรงนี้ค่ะ
เราจะไม่มีการวาดรูป
แต่ว่าเราจะร้องเพลงเพื่อหาสตังค์กัน
ก็วันนี้ถ้าทำได้แค่เพลงแรกเนี่ย
ถ้าวาดรูปสูงสุดได้รูปละร้อยหนึ่งเพลงแรกหมื่นนึง
เท่ากับวาดรูปโอ้โหเยอะเลยล่ะนะง่ายกว่ากันเยอะ
แค่ร้องเพลงวันนี้มาทำแต่ขอให้ตั้งใจดี
มาถามกันก่อนครับวันนี้น้องบาร็อกนะครับ
มารายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
เป็นนักสู้รุ่นจิ๋วของเราต้องการเงินทุน
เอาไปเป็นทุนสู้ชีวิตจากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนบาทครับ หนึ่งแสนบาท โว้ ถือว่าตั้งเป้าไว้สูงเลยทีเดียว ครับ

ก็จะไปซื้อถังออกซิเจนให้ยายค่ะ

หนึ่งแสนนี่คือภารกิจของคุณยายเท่านั้นเลยได้อย่างอื่นอีกไหม
มีครับแล้วก็อาจจะเอาไปรักษาน้า ที่ป่วยเป็นอำมพลึก
แล้วก็ถ้าเหลือก็จะเอามาเป็นทุนการศึกษาครับผม
อันนี้คือเรื่องของสุขภาพคนในบ้าน
บาทเพียวนี่เลยจำเป็นจริงอาจจะเหลือนิดหน่อย
เพื่อเราครับหนึ่งแสนบาทนะครับ
วาดรูปเท่าไหร่เราก็ไม่รู้นะฮะก็คงเยอะ
แต่ว่าถ้าร้องเพลงหกเพลง
มีตัวช่วยให้สามตัวช่วยตลอดทั้งการแข่งขัน
ตอนไหนก็ได้ถ้าอยากจะใช้
มาเริ่มกันเลยที่เพลงแรกนะครับเพลงที่หนึ่ง
เพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
อินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
เพลงแรกค่ะเปิดประเดิมค่ะแหมดนตรีออกไทยเลยนะ

ผมชอบเพลงลูกทุ่งด้วยครับ
ก็เลยแบบว่าเคยฟังบ้างครับ

แล้วชอบฟังเพลงลูกทุ่งวัยรุ่นเนี่ย
ไม่ค่อยมีนะส่วนใหญ่ไปฟังสตริงฟังอะไรกัน
เห็นบอกว่าบาร็อกมีปัญหาเรื่องการหายใจ

ก็เวลาตื่นเต้นอย่างนี้ครับ
ผมก็จะเหมือนขึ้นไส้อาเจียน
คนทั่วไปจะปวดท้องอะไรอย่างเงี้ยครับ เขาจะคนอื่นจะอาจจะมวนท้อง ปวดปัสสาวะ เวลาตื่นเต้นผมเป็นเหมือนอาเจียนจะโอ้จะอาเจียนออกมา ก็พออยู่กับ ตอนนี้มีอาการยัง
สองคนก็อบอุ่นขึ้น ได้ไหมนี่หายไหม อ้วกอ้วกไปทางนู้น หันไปหาคุณป๋าจะดีขึ้น เวลาเห็นหน้าพี่เป๊กอาจจะมีอาการคลื่นไส้นิดนึงเวลาปุ๊บต้องหันหาคุณป๋าเพื่อจะดีขึ้นนี้แล้วเวลาร้องเพลงมันจะเป็นอุปสรรคกับเราไหมเนี่ย ก็เวลาร้อง
อยู่กับเรานานนานครอบครัวอยู่กันนานนานยิ่งอยู่นานยิ่งได้เงินเยอะ บาแล้วครับมองไปข้างล่างครับ
สำคัญกับบาล็อกขนาดไหน มากเลยครับแค่มองตาอะไรก็สัมผัสได้แล้วครับว่าในใจแบบเป็นยังไงครับ วันนี้พร้อมที่จะสู้เพื่อพวกเขาตรงนี้ไหม พร้อมครับ ครับ พร้อมเลยนะ มี
อะไรอยากบอกทั้งห้าคนที่อยู่ข้างล่างไหม ก็ล็อกจะทำให้เต็มที่นะเชียร์ล็อกด้วย ไม่ใช่แค่ตรงนี้นะครับคนทางบ้านก็คงเชียร์น้องบาร็อกกันอยู่นะครับ
ร็อก เพลงที่หนึ่งครับเพลงนี้มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้

ถ้าเรียกอา ลดมาห้าพัน

ไม่ให้สักพันแน่นอน
ผมพี่ขาวมันดังดอกโอ

ขอบตามันย้อยไม่ค่อยพักผ่อน
เรี่ยวแรงดีไม่มีย่อหย่อน

กินกล้วยน้ำว้าครึ่งหวีทุกวัน
เกิดนานไปนี้
หัวใจยังหนุ่มกระช่วยกระชุ่มชะกัน
อยู่ได้เพียงแค่สองหมื่นวัน
ท่านยมมาบาล
อยากขอร้องให้น้องเรียกพี่

คนหนุ่มเหลือน้อยขอกำลังใจ
ถ้าเรียกลุงเรียกตาที่ไร

แทบหมดความหมายของชายชาตรี

ก็จะไปเอาเครื่องพ่นออกซิเจนนะครับ

แต่ว่าส่วนมีครั้งหนึ่งไม่ทันจริงครับ
คือยายเป็นตอนกลางคืน

ลูกทุ่งสู้ชีวิต